คุณผู้ชมคิดว่าต้องเป็นคนที่มีพฤติกรรมแบบไหน
แม่ชีในวัดถึงเรียกเขาว่าเป็นคนใจบาป
คำว่าใจบาปเนี่ยคุณผู้ชมคิดว่ามันต้องร้ายแรงขนาดไหน

มีผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาหาหลวงตาชื้น
ตาชื้นแกอายุเก้าสิบเอ็ดปีแล้วนะคะก็คือชราภาพมากแล้วแหละ
ทำทีมาพูดคุยบอกว่าเออหลวงตาพอจะมีแบงค์ให้แลกไหม
อยากใส่ซองทำบุญมาเป็นคราบนักบุญ
หลวงตาบอกไม่มีหรอกมีแต่แบงค์พันห้าใบเนี่ย
เอาไว้ใช้หาหมอเพราะว่าช่วงนี้โรคประจำตัวก็เยอะ
ผู้ชายคนนี้บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปแลกเอง

หลังจากออกไปไม่นานหลวงตาชักคาโต๊ะที่นั่งอยู่แล้ว

นี่เป็นนาทีที่พระลูกวัดรูปอื่นอื่นนะคะ
พยายามปั๊มหัวใจหลวงตาชื้นนะคะ
พระชื้นศรีสวยวัยเก้าสิบเอ็ดปี

ระหว่างรอรถกู้ชีพมารับตัวค่ะ

แล้วสุดท้ายก็มรณภาพนะคะ
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดอันนี้กู้ชีพมาแล้ว

พอไปไล่ดูกล้องวงจรปิดว่ามันเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้าที่หลวงตาท่านจะชัก
ไปดูตอนตีห้าห้าสิบเจ็ดนาทีนี่ค่ะ
มีผู้ชายคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาในวัดนะ
เข้ามาเสร็จปุ๊บเขาบอกว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์สีเขียวสวมหมวกกันน็อก
ไม่ทราบยี่ห้อและทะเบียนตรงไปที่หน้ากุฏิ
แล้วเคาะประตูเรียกหลวงตาชื้นออกมาค่ะ

เคาะกุฏิเรียกหลวงตาออกมาเลยเนี่ยเห็นไหมขี่มาแล้ว

ว่าต้องรู้สิว่ากุฏินี้มีใครอยู่ใช่ไหม

หลวงตาชื้นออกมาแล้วก็เหมือนคุยอะไรกันสักแป๊บนึงค่ะ

แล้วหลังจากนั้นผู้ชายคนนี้พอเหมือนคุยอะไรสักแป๊บนึงเสร็จ
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกจากวัดไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น

แล้วหลังจากนั้นกล้องวงจรปิดตอนแปดโมงสี่สิบหกนาทีค่ะ
ก็เห็นภาพหลวงตามานั่งอยู่ตรงเก้าอี้ตรงเนี้ยเนี่ยแล้วท่านก็ชัก
นี่คือท่านชักแล้วหมดสติเห็นไหมคะ คนมาเห็นก็ตกใจแล้วก็รีบตะโกนเรียกให้ช่วยกันนะคะ
แสดงว่าตอนมาถึงนั่นน่าจะเป็นช่วงที่มาออกอุบายแล้วก็เอาเงินหลวงตาไป ใช่ค่ะ
แล้วเนี่ยวิ่งไปตามคนมาช่วยใหญ่เลยเพราะว่าหลวงตาชักหลวงตาชื้นชักหมดสติ
หลวงตาอาจจะนั่งรออยู่นะใช่ไหม
นั่งรอเอาเงินมาคืนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
หรือนั่งคือทุกคนคิดไปในทางเดียวกันว่าหลวงตาคงนั่งเครียดอยู่

ใช่เพราะประเด็นคือนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่คนร้ายทำแบบนี้
ปีที่แล้วก็ทำแล้วรอบนึงเอาเงินพระลูกวัดไปนี่แหละ
อายุเยอะเหมือนกันเอาไปสามพันแต่คราวนี้
มาเอาเงินหลวงตาชื้นที่ท่านจะเอาไปหาหมอค่ะห้าพันบาท
ไม่เหลือเลยได้คุยกับนายปรีชาแสงอ่อน
หลวงตาเช้าชอบมานั่งตรงมานั่งตรงนี้ประจำ
หลวงตามาเล่าให้ฟังบอกว่าถูกคนร้ายเป็นผู้ชาย

หลวงตาท่านอายุมากแล้วแล้วท่านมองเห็นแค่ข้างเดียว
ก็ไม่ได้คิดอะไรยื่นกระเป๋าเงินให้กับคนร้าย
บอกว่าเออมันไม่มีมันมีแค่แบงค์พันธุ์เนี่ย
มีแค่แบงค์พันห้าใบเท่านั้นเองจะเอาไปหาหมอ
คนร้ายเอาเงินห้าพันบาทไปแล้วทิ้งซองเปล่าเนี่ยสีขาวเนี่ยให้กับหลวงตาไว้อะค่ะ
หลวงตาบอกเลยว่าเป็นคนเดิมที่เคยมาก่อเหตุไปเมื่อตุลาคมปีที่แล้ว
ได้เงินไป สามพัน บาทเมื่อคราวที่แล้ว แล้วตอนนั้นเนี่ยแจ้งความที่สภ.เมืองนนทบุรีเอาไว้แล้วด้วย
ที่หลวงตาชื้นมรณภาพเนี่ยทั้งตัวนายปรีชาและทุกคนอะ
มั่นใจเลยว่าหลวงตาน่าจะเครียดกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เพราะว่าหลวงตาเองท่านก็มีโรคหัวใจมีโรคหอบหืดเป็นโรคประจำตัวแหละ
แต่ท่านดูแลรักษาสุขภาพร่างกายตัวเองเป็นอย่างดีอะค่ะ เกิดจากการเครียดมากกว่า เพราะว่าหลวงตาเป็นคนอารมณ์ดีครับ คุยถูกเสน่หาทุกมีมีมีมีแกไม่เหงาอะครับ ครั้ง
ตุลาคมครับ โดนไปสามพันบาท ใช่ครับ ประมาณห้าพัน ครั้งนั้นโดนไปเท่าไหร่ สามพันบาท แล้ว ครั้งนี้เท่าไหร่ครับคือแกมั่นใจหลวงตาแกมั่นใจเลยว่า คนคนเดียวกันจำได้ซ้ำน้ำเสียงแกบอกว่าตอนที่ตอนที่นั้นน่ะแกยังแกยังมึนๆเพราะแกเพิ่งตื่นนอน เราส่งคุณปิยชาติลงพื้นที่ไปที่วัดปากน้ำนะคะ ก็ได้ไปคุยกับพระลูกวัดอีกรูปหนึ่งที่เป็นคนโดนหลอกเอาเงินไปเมื่อปีที่แล้วที่ว่าโดนไป สามพัน บาทนะคะ
ครับคือหลวงตามนตรีศรีละสุโธนะคะท่านอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีคนร้ายมาหลอกเอาเงิน
คือหลวงตามนตรีเองอายุอนามท่านก็เจ็ดสิบเจ็ดปีเนาะท่านก็อายุเยอะแหละ
ก็สุขภาพไม่ค่อยดีเดินไม่ค่อยไหว

ไปถึงที่เลยนะคะแล้วบอกว่าไงรู้ไหม
เห็นท่านสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงอายุอนามเยอะแล้ว
แต่พอดีมีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่เสื่อมต้องไปซื้อแบตเตอรี่ใหม่ก่อน

หลวงตาท่านก็บอกก็มีแค่สามพันบาทอะ
แต่ถ้าจะเอาอะให้ได้แค่พันห้านะ

คนร้ายก็ตกลงหยิบเงินพันห้า
แล้วหายไปไม่กลับมาอีกเลย
เราบอกว่าเดินได้อยู่ เราบอกไม่เอาเขาบอก ไม่ได้ให้แล้วให้เลย อืมอืม แต่จะต้องเอาตังค์ เขาบอกจะเอาตังค์ไป ซื้อของ อืม หลวงตาก็เลยให้ไป ให้ไปเท่าไหร่ครับหลวงตา แล้วหายไปเลยเหรอ เขาต้องสั่ง อืม ซื้อของ พันห้า หายเลยใช่เลยไปเงียบเลย อืมจนมารู้อีกทีว่า โดนหลอก
หลวงตาชรภาพแล้วก็มีโรคประจำตัวหลายโรค
โรคหัวใจความดันเบาหวาน
เอ็ด ปีแล้วอะคือท่านก็ออกไปบินทบาทไม่ไหวแล้ว
เงินที่คนร้ายได้ไปอย่างที่บอกคนร้ายบอกว่าจะขอแลกแบงค์ร้อยไปใส่ซองทำบุญ
หลวงตาไม่มีแบงค์ร้อยมีแต่แบงค์พันห้าใบที่เก็บเอาไว้เพื่อจะเอาไปหาหมอ
คนร้ายบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปแลกเอง

หลังเกิดเหตุหลวงตาก็เครียดอย่างเห็นได้ชัด
พอฉันอาหารเสร็จก็บอกกับเธอว่าไม่รู้จะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน
แล้วท่านก็ชักหัวใจวายตรงนั้นเลย
ทางด้านแม่ชีละมัยพรปประสิทธิ์นะคะ
แม่ชีวัยแปดสิบเอ็ดปีที่เป็นลูกพี่ลูกน้องของหลวงตาชื้นนะคะก็เล่าบอกว่า
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเพิ่งมาเยี่ยมหลวงตาแล้วก็คุยกันว่าจะไปทำบุญอธิบรรพบุรุษช่วงเดือนหน้า
เงินห้าพันบาทที่หลวงตามีอยู่เธอเป็นคนถวายให้หลวงตาไว้ใช้จ่ายแล้วก็เอาไว้ไปหาหมอ
แม่ชีละมัยพรบอกว่าไม่คิดเลยว่าคนร้ายจะใจบาปขนาดนี้
หลวงตาท่านเป็นคนไม่มีครอบครัวบวชตั้งแต่เป็นเนรเป็นคนใจบุญ
ปัจจัยที่ได้จากการทำบุญของญาติโยมท่านบริจาควัดหมดเลยนะ
ปีห้าเก้าเนี่ยท่านบริจาควัดปากน้ำจังหวัดนนทบุรี
ซึ่งเป็นวัดที่หลวงตาสังกัดอยู่ไว้ใช้บุรณปฏิสังขรวัดสองล้านบาท
ปีหกศูนย์หลวงตาก็บริจาคให้วัดราชสัทธาธรรมอีกหนึ่งล้านบาท
แล้วก็ยังเตรียมถวายที่ดินมรดกประมาณสี่ไร่
ที่จังหวัดฉะเชิงเซาให้กับวัดด้วย
แต่ท่านก็มามรณภาพก่อนค่ะ
อยากให้จับได้จะได้หมด
พวกนี้สักทีมาหลอกหลอกลวงพระนี่ไม่ดีเลย

วัดราชศรัทธาทำนะสองล้าน แล้วก็ที่นี่ล้านหนึ่ง

คุณผู้ชมบอกโอ้โหก่อเหตุซ้ำสองครั้งแล้ว
กล้องวงจรปิดก็จับภาพพฤติกรรมได้ขนาดนี้เนี่ย

ซึ่งสพเมืองนนทบุรีบอกว่าตอนนี้เชิญตัวนายปรีชา

เพื่อจะเก็บข้อมูลในการติดตามตัวคนก่อเหตุค่ะ

จากด้านในวัดด้านนอกวัดตามเส้นทาง
น่าจะตามเจอน่าจะเห็นกล้องที่มันเห็นชัดใช่ไหมคะ

และอีกอย่างคนร้ายเนี่ยต้องรู้ว่าที่วัดแห่งนี้กุฏิไหนมีพระที่ท่านชะลาภาพอยู่

เพราะมันตั้งใจเลยตั้งแต่หลวงตารูปแรก

แล้วมาหลวงตารูปล่าสุดที่ท่านมรณภาพอีก